พร้อมกับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่ล่าสุด
กระทรวงสาธารณสุขเพิ่งจะแถลงตัวเลข
ผู้ติดเชื้อล่าสุดนี้ สามสิบสอง ราย
ก็มีความเคลื่อนไหวหลายพื้นที่มาให้ดูด้วย
จากหลายๆวันก่อนที่มีการแถลงตัวเลขมานะคะค่ะ

นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งย้ายอธิบดีกรมการค้าภาย
ในประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กว่าเรื่องของการสอบสวนหน้ากากอนามัยเนี่ยจะแล้วเสร็จนะคะ
ตัวเลขผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีการแถลงล่าสุด
กระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ก็เพิ่มมา สามสิบสอง ราย
ยังรอยืนยันอยู่อีก ห้าสิบเอ็ด รายค่ะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงถึงสถานการณ์ประจำวันนี้
มีนาคมเนี่ยนะคะผู้ป่วยโควิดเพิ่มมาสามสิบสองคน

กลุ่มแรกก็เกี่ยวยงกับสถานบันเทิงหลายแห่งนะคะสามคน
ส่วนกลุ่มที่สองติดจากสนามมวยเก้าคน
กลุ่มที่สามเนี่ยติดจากร้านอาหารในสนามบินสุวรรณภูมิสามคน
กลุ่มที่สี่ไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาเจ็ดคนค่ะโดยเป็นคนไทยห้าคนและต่างชาติอีกสองคน
ส่วนกลุ่มที่ห้าเป็นข้าราชการที่ไปดูงานต่างประเทศไปที่สเปนนะคะติดมาหนึ่งคน
และกลุ่มสุดท้ายมีผู้สัมผัสกับเจ้าของร้านอาหารที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้อีกสองคนค่ะ
นอกจากนี้ยังรอผลการยืนยันอีก ห้าสิบเอ็ด คนนะคะ ยอดสะสมของผู้ป่วยในไทยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย
ล่าสุดนายกรัฐมนตรียังมีคำสั่งให้นายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
มาปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีโดยยังไม่ขาดจากอัตราเงินเดือนในสังกัดเดิมจนกว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องของการกักตุนและจำหน่ายหน้ากากอนามัยค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในเรื่องของการบริหารจัดการของรัฐบาล
ส่วนช่วงสายที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็เรียกประชุมด่วนศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทำเนียบนะคะ
นายวิชัยโภชนกิจก็ยังได้ให้สัมภาษณ์ก่อนจะมีคำสั่งย้ายไปช่วยงานที่สำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ยอมรับเหมือนกันว่าเสียกำลังใจ เพราะว่าเจอข่าวโจมตีเรื่องการส่งออกหน้ากากอนามัยเนี่ยเยอะมาก
อยากให้สังคมเปิดใจฟังคำชี้แจงของตัวเองด้วย ยืนยันว่าตัวเองยังตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนนะคะ
ส่วนหลังการประชุมค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับว่ากังวลเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
ก็เลยมาไล่ตรวจสอบ พบว่าทุกหน่วยงานก็ทำตามที่รัฐบาลประกาศเป็นมาตรการ
รวมถึงปัญหาเรื่องหน้ากากอนามัยว่ามีเพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศหรือไม่ก็ต้องตามต่อด้วย
ขณะเดียวกันค่ะก็เตรียมมาตรการจะรองรับถ้าสถานการณ์เข้าไปสู่เฟสสามเนี่ยนะคะ
เพราะว่ายังต้องดูผลกระทบอื่นๆที่จะเกิดขึ้นด้วยแล้วก็ร้องขอประชาชนว่าอย่ากักตุนอาหารนะคะ
ฟังเสียงของนายกหน่อยค่ะ ตรงนี้กับยอดตรงที่ผลิตไป ถามว่าเธอนี่หารือไปแล้วนะว่าตอนนี้กำลังดูที่มันถ้าสมมติว่าขอข้อมือได้อันนี้หนึ่งจะขอมือได้ไอ้ส่วนที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยเขาเขาพร้อมจะปิดตัวเองอยู่แล้วหรือยังคราวนี้ถ้ามันถึงเวลาจำเป็นมันก็ต้อง ปิดทั้งหมดใช่ไหมปิดทั้งหมดนั่นคืออีกขั้นตอนหนึ่งนะ คือไม่ใช่ว่าเราทำช้าหรอกแต่ต้องต้องคำนึงถึงหลายๆส่วนด้วยกันนะ
ขณะเดียวกันก็ยังมีรายงานนะคะว่าผู้บัญชาการทหารบกเขาเรียกประชุมด่วนค่ะ
หลังจากที่สั่งให้เจ้ากรมสวัสดิการกองทัพบกพักสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน
เพราะว่าเป็นหนึ่งในบุคคลใกล้ชิดกับนักมวยที่ติดเชื้อด้วย
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการวินิจฉัยของทีมแพทย์ว่าจะเข้าข่ายเป็นผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไม่นะคะ
ก็สั่งให้ทำความสะอาดด้วยการฆ่าเชื้อตามสถานที่เป้าหมายแล้วด้วยค่ะ